สถานบันเทิงเพลงดังเหลือเกินแล้วตั้งอยู่ใกล้วัด
ใกล้ชุมชนนอนกันไม่ได้หรอกดังขนาดไหนฟังกันเอง
นึกว่าเทศกาลดนตรีคนเยอะมากคุณผู้ชมคนเยอะไม่เท่าไหร่
แต่เพลงเนี่ยมันดัง เพลงดังแล้วก็สถานบันเทิงแห่งนี้
ตั้งอยู่ใกล้วัดคุณผู้ชมฮะ คือถ้าแฟนข่าวไทยรัฐคนไหนเป็นชาวอุดร
มาบอกกันหน่อยว่าร้านนี้ชื่ออะไรอยู่ในตลาดอุดร
ก็เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้คนเดือดร้อนทั้งชาวบ้านทั้งพระสงฆ์
อยู่ติดติดกับสถานบันเทิงแห่งนี้นอนกันไม่ได้เลย
วัดที่อยู่ติดกับสถานบันเทิงชื่อวัดโพธิวรารามครับแล้วต่อมาเพจ
สายไหมต้องรอดก็เอามาโพสต์ว่าเป็นร้านเหล้าในตลาดอุดรไฮเทคไนท์บาซ่า
เปิดเพลงเล่นดนตรีเสียงดังมาก พระสงฆ์เนี่ยจะจำวัดจำวัดไม่ได้ครับ
ตื่นไปบินทบาทก็ตื่นแทบไม่ไหวงวงเงียงวงเงียกันหมดอ่า
ไปร้องทางอำเภอร้องทางเทศบาลนครอุดรธานีมีการลงไปตรวจสอบจริง
ตรวจสอบแล้วนะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย แต่เสียงเพลงดังเหมือนเดิมครับครับ
ไม่ได้มีการแก้ไขเลยครับโอ้โหเขาก็ฝากไปถึงตำรวจภูธรฝากชุดเฉพาะกิจกรมการปกครอง
ให้มาดูซะหน่อยมาช่วยเหลือหน่อยนี่ครับผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับพระลูกวัด
เพลงมันเริ่มดังตั้งแต่สามทุ่มสามทุ่มพระก็น่าจะเข้าจำวัดแล้ว
นะดังไปจนถึงเที่ยงคืนครับเห็นบอกว่ากระจกหน้าต่างนี่สั่น
ไปหมดทั้งพระทั้งเนรนอนกันไม่ได้แล้วเสียงนักท่องเที่ยวคือ
ไม่ใช่แค่เสียงเพลง เสียงนักท่องเที่ยวก็ดังไม่แพ้กันครับ แต่ ฮะ ฮะ
ละคืนเนี่ยต้องสวดมนต์นั่งสมาธิก็สวดกันไม่รู้เรื่องแล้วอะ
สมาธินี่กระเจิงกันไปหมด กว่าจะจำวัดได้แต่ละคืนก็ดึกเลยตอน
เช้าตื่นไปบินทบาทไม่ไหวอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมา
ตรวจสอบอย่างจริงจังซะหน่อยไปบอก ผู้ประกอบการสถานบัน
ทิงให้ลดเสียงหน่อยได้ไหมถ้าเป็นไปได้นะ อาจจะต้อง ย้าย
ไปที่อื่นดีกว่า ขณะที่ชาวบ้านครับ ฟังชาวบ้านบางชาวบ้านก็บอกไม่ต่างกัน
บอกว่าเพลงมันดังจนหลังคาเขาสะเทือนเลยอะ ที่ผ่านมาเขาก็อยากจะชินนะ
อยากจะปรับตัวให้มันชินแต่ก็ชินไม่ได้ครับครับเข้าใจแหละว่าฝั่งทางร้านสถานบันเทิง
ก็ต้องทำมาหากินแต่ลดเสียงให้พวกเขาหน่อยได้ไหมสำหรับตลาดอุดรไฮเทคไนท์บาซ่า
มีร้านเล็กร้านน้อยเนี่ยเปิดบริการตอนกลางคืนกันเยอะเลยครับ ครับ
แล้วก็รวมไปถึงร้านที่อยู่ในคลิปนี้ด้วยอยู่ห่างจากกำแพงวัดและโรงเรียนเพียงห้าสิบเมตร
อย่างที่บอกไป เออแต่อันนี้น่าสงสัย คือห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสามร้อยเมตร
กรุงเทพก็มี แถบปทุมธานีแถบรังสิตอะไรแบบนี้ เยอะ
ค่ะ มีเยอะเลยฝากดูหน่อยนะฮะ แต่ล่าสุดครับ ครับ
เรื่องของสถานบันเทิงที่อุดรเนี่ยตำรวจสพเมืองอุดร
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนครอุดรธานี ลงพื้นที่ไปคุยกับพระสงฆ์
กับชาวบ้านแล้วก็รับปากเป็นมั่นเป็นหมอนะบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบให้
ถ้าพบความผิดหรือว่าพบเสียงดังเกินมาตรฐานเนี่ยจะดำเนินการแก้ไขตามขั้นตอนต่อไป
อาจจะต้องให้กรมควบคุมมลพิษไปวัดเดซิเบลหน่อยนะฮะ
ก็ผู้ประกอบการต้องอยู่ได้ชุมชนต้องอยู่ได้ ต้องอยู่ด้วยกันได้ ใช่ ค่ะ